เรื่องนี้มีบทสรุปแล้วคุณผู้ชมฮะ
ปิดฉากรวบในพันธุ์หลอกน้องมัว

คือ ดีใจ หาตั้งนาน
ดีใจที่เจอน้องมัวปลอดภัย

เขาได้ทำร้ายน้องมัว
แล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศน้องมัวด้วยครับ

ทำทีครับ กี่ครั้ง

ทีเดียว ครับ ตบตีไหม ตบตี กี่ครั้งตบตีเด็กกี่ครั้ง

แล้วก็ไม่ได้กินข้าวมาสี่วันแล้ว

ก็เลยเหมือนกับสงสารเด็ก

นี่คือที่สพประจันตคามคุณผู้ชมครับ
แต่ที่ได้ฟังไปคือคำรับสารภาพนะครับของในพันธุ์อายุสามสิบห้าปี
ยอมรับว่าล่วงละเมิดแล้วก็ทำร้ายน้องมัวอายุสิบสี่ปี
ที่ลักพาตัวออกมาจากโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภออินบุรี
จังหวัดสิงห์บุรีนะตั้งแต่สิบหกกันยายนที่ผ่านมา
แล้วก็พาตะเวนตะเวนไปตามจังหวัดต่างที่เราเห็นในข่าวก่อนหน้านี้
ซึ่งศาลจังหวัดสิงห์บุรีก็ออกหมายจับในข้อหาพรากเด็ก
อายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากบีดามันดาหรือผู้ปกครอง
จนสุดท้ายนะครับญาติของเขาเองติดต่อ
ขอมอบตัวกับตำรวจสพประจันตคาม
เจ้าหน้าที่ก็ไปรับตัวในพันธุ์และน้องมัวนะครับ
ที่บ้านแม่ของในพันธุ์นะครับในหมู่บ้านเกาะกระต่าย
ตะบนประจันตคามนะครับแล้วก็นำตัวมาสอบสวนที่สภ.ประจันตคาม
ทุ่มที่ผ่านมานี้เองนี้เองนะนะครับ
ในพันธุ์เนี่ยเล่าบอกว่าเขาเนี่ยภูมิลำเนาอยู่ประจันตคามนี่แหละนะครับ
พอมีคดีก็ไปสิงห์บุรีก่อนแล้ว ก็ไปอาศัยเก็บของเก่า
ไปขายจนไปรู้จักกับน้องก็คือน้องมัวเนี่ยนะไม่ถึงเดือน
เคยพาน้องออกจากโรงเรียนมาแล้วนะเคยพาน้องออกจากโรงเรียนหลายรอบแล้ว
พาไปเที่ยวด้วยพาไปซื้อของด้วยแล้วล่าสุดก็พาหนีนะครับ
บอกน้องว่าเดี๋ยวจะพาไปซื้อโทรศัพท์มือถือแต่ก็ไม่ได้ซื้อหรอก
พอพาออกมาจากจังหวัดสิงห์บุรีได้ก็ไปพักตามโรงแรมต่าง
โรงแรมราคาถูกนะรายวันอะไรพวกนี้
พอเงินหมดอะเงินหมดก็ไปอาศัยนอนตามป่าดูพาลูกเข้าไป
นอนตามป่าแล้วกินอะไรหาหน่อไม้กินนะครับ
และที่ติดต่อมอบตัวเพราะว่าสงสารน้องแล้ว

น้องมัวนะครับโอ้โหเจ้าหน้าที่เนี่ยโทรให้คุยกับแม่คุณผู้ชม
คุยกันเป็นภาษามงค์นะแม่ก็ร้องลูกก็ร้องไห้คุยกันไป
โดยน้องมัวนะครับเล่าบอกว่าถูกนายพันธุ์เนี่ย
ลักพาตัวมาจากอินบุรีหลอกว่าจะพาไปซื้อโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็พาขึ้นซาเล้งคราวนี้ตะเวนตะเวนตะเวนไปจังหวัดต่าง
จนกลับมาที่อำเภอประจันตคามตลอดสิบสี่วันคุณผู้ชมอดอด
อยากอยากนะครับจนถึงวันที่มอบตัวเนี่ย
ไม่ได้กินข้าวมาสี่วันแล้วย้อนกลับไปไม่ได้กินข้าวมาสี่วันแล้ว
แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยเพราะมีเสื้อผ้าชุดเดียว
ก็เลยมอมแมม อ่านึกดูสภาพดิคงโซเต็มที่อะนะฮะ
ในพันธุ์ครับในพันธุ์มีหมายจับแล้วก็ประวัตินะครับ
โอ้โหคุณผู้ชม ทางนี้ทั้งนั้นเลย ในพันเนี่ยทางนี้ทั้งนั้นเลย
คดีพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
และกักขังหน่วงเหนียวผู้อื่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ยังไม่หมด
แล้วเคยก่อเหตุล่อลวงเด็กชายสี่คน ไปกระทำอนาจารในป่าที่จังหวัดปราจีนบุรีเมื่อปี สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ครับ โอ้โห
ตำรวจคุมตัวในพันธุ์นะครับไว้ที่สพประจันตคามนะครับ
รอให้ตำรวจสภ.อินบุรีเนี่ยก็มารับตัวนะครับเพื่อในพันธุ์กับน้องมัวเนี่ยเดี๋ยวก็จะต้องนะครับสอบสวนดำเนินคดีกันต่อไปนะฮะ
โอ้โหแหมประวัติโชคโชนน่าเป็นห่วงนะครับ ค่ะ